เจ๊ ร้านไม่มีใคร ฮะ ผมไม่ยอม

ไงลอตเตอรี่เนี่ยข้าเก็บได้ แต่มันหล่นไปจากกระเป๋าเสื้อผมเขาเห็นกันทั้งตลาด เอาหล่นก็หล่นไปแล้วแบบนี้ข้าเก็บได้ก็เป็นของข้าดีกว่า เฮ้ยอะไรเล่า ไม่เกินหรอก เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะ ก็มันหล่นไป เออ ใช่ ทะเลาะ อยู่ เฮ้ย การงานไม่ทำ ทะเลาะกันอยู่นั่นน่ะ เอา เอาฟันขูดหน้าเลย เออ มานี่
มา มานี่เดี๋ยวอยากรู้ว่าเป็นของใครนะมา นี่ถามยายบ้าบินดูเลย ออกทั้งคู่เลยมานี่ เออ ไม่ใช่ยายบ้าบินขอบใจมากนะเมื่อกี้เนี่ยจูงคนแก่ข้ามถนนมาใช่ไหม มีอะไร
ไม่ใช่ มีอะไรนคร เออ ลอตเตอรี่นี่ผมเก็บได้
เฮ้ยให้ผมบอกก่อนดิไว้ของผมนะคอมเนี่ยมั่
ผมเก็บได้นะเจ๊ ไม่นะตอนนี้หวยมันออกแล้วถูกปะเนี่ย
ก็มัน ถูกไง นี่ไงนี่ นี่เจ๊ดูเนี่ย ถูกกัน นี่ไง เฮ้ย
ด้วยถูกมึงมึงเสร็จกู อะไร
คุยกับใครอะ อะไม่มีหันไปคุยกับเนี่ยเออเดี๋ยวเขามาบีบมาเบอร์

เนี่ยมันหล่นไปจากกระเป๋า เสื้อผมเอา ล่ะ

เจ๊จะตัดสินแบบโกงไปโกงมา

ก็คือเจ๊ อ้าว เอาล่ะ
เจ๊ถูกหวยนะข้ามนะเบิร์ดพี่เบิร์ดเจ๊ถูกหวยเอาไม่ดีใจเหรอถูกหวย เอาดีใจสิเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเร็ว เจ๊ถูกหวย จะดีใจ เรื่องอะไรมันไม่ใช่หวยเจ๊อะ เออเฮ้ยเขาเลี้ยงข้าว

ระดับยางรถยนต์ ข้าวบ้าอะไรระดับยางรถยนต์ เชยอะไปอยู่ที่ไหนมา
กินทีนะบนดาดฟ้าเลยคนชั้นสูงนี่ไง
โอ้ อันนั้นก็สูงเกินไปเจ๊
ระดับสามดาวห้าดาวแต่ไม่ใช่ไก่ย่างนะ

ถูก ถูก ถูกสามสิบบาท

เจ๊พูด แล้ว เจ๊ รับปากจะเลี้ยงพวกฉันนะ
คือเจ๊ก็นึกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างอะไรยังไง
นี่สองตัวท้ายยังกินเจ๊ไฝไม่ได้เลยนะ

เอางี้ เอางี้ เอางี้ ใจเย็นๆทุกคน
เจ๊มีเมนูมาให้เลือกสามเมนูอะ
ถ้าทายถูกว่าไหนถูกสุดเจ๊เลี้ยง อะ ของเจ๊ไฝเหรอ เฮ้ย

ไม่ได้ เฮ้ยลาดา ลาดาดีกว่าลาดา มีปลาหมึก ดูสิ อะ เฮ้ยของฉันดีกว่า

ว่าสามเมนูเนี้ยเมนูไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูเด็ดจากร้านเจ๊ไฝสามเมนูนี้
เมนูใดราคาถูกที่สุด
ราดหน้าเป่าฮื้อญี่ปุ่น
ข้าวกระเพราปู
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
ก็คือหนูจะไปสอบเป็นเภสัช

แล้วถ้าปวดหัว กินยาแก้ปวดท้อง
แล้วก็เห็นหน้าบอลกินยาแก้ไอ

อันที่สองนี้ค่ะเป็นน้ำปลาห้าร้อยมิลลิลิตรเช่นกันค่ะ
อันที่สามนี้ค่ะเป็นซอสหอยนังลมค่ะ

คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท

ผลิตภัณฑ์ลดโซเดียมและน้ำตาลทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
คือเราตัดเรื่องลดโซเดียมออกไปก่อน ค่ะ
คือเอาแค่เอาซอสพริกน้ำปลาแล้วก็ซอสหอยนางรมมามาเปรียบเทียบราคากัน อะ
ถ้าพูดถึงซอสนี้เป็นซอสหอยนางรมถูกไหมจ๊ะ

ซอสหอยนางรมเนี่ยมันจะต้องออก ทะเลอันนี้น้ำปลาอันนี้ซอสพริก
ควรจะไปหาหอยนางรมมา เนอะ อือหือ
ก็ได้มาด้วยความยากลำบากกว่า จะมากลายเป็นซอสหอยนางรม ค่ะ อุ้ย
คุณแม่วิเคราะห์ได้อย่างมีความรู้มาก

ไม่ต้องออกเรือปลามันไหว้มาหาเราที่บ้าน

โทษนะฮะมีผัวเป็นสังทองแล้วเรียกปลาได้

ผัวไปนั่งอยู่ใต้ต้นนะคะแล้วก็เรียกมา
ส่วนซอสพริกนี่ปลูกในสวนหลังบ้านเราก็ได้

คุณคะบอกเลยค่ะว่าทั้งสามรสนี้นะคะ
คือพัฒนาสูตรโดยสถาบันพัฒนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
โอ้โห มั่นใจเลยในการ ใช้ ค่ะ

แอร์แล้วแต่แม่แต่ถ้าให้แอร์เดา

ปลูกเองได้อันนี้ต้องออกออกทะเลค่ะ

ผัดพริก ถือเป็นคำตอบไหมคะ

พริกที่มาจากสวนหลังบ้านเรา

ตอบมาแล้วนะคะว่าเป็นซอสพริกนะคะ

และขวดที่เป๊กจะเปิดนี่คือซอสพริก
เป็นขวดที่คุณแม่ตั๊กและน้องแอร์เลือกราคาอยู่ที่

ราคาอยู่ที่
หก บาท เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยราคา
และเป๊กจะเปิดน้ำปลาแบบลดโซเดียมค่ะ
ขนาดเท่ากันค่ะห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ
ที่คุณแม่ตั๊กและน้องแอร์ไม่ได้เลือก

ถ้าเปิดมาแล้วสูงกว่าสามสิบหกคือ

โอ้โห

จากสามสิบหกมาหกสิบ

แต่ก่อนนะหอยนางลมนี่ผลิตจากหลังบ้านได้ไหม

ไม่ใช่หอยร้อง เพลง เป็นหอยนางรม

หอยนางรมขวดนี้จะต้องถูกกว่าสามสิบหกบาท

เป๊กจะให้เลขตัวแรกก่อนค่ะคุณแม่ตั๊กน้องแอร์ ตัวหลังเหรอหรือยังไง

ถ้าน้ำมันหอยสามสิบจบเลยค่ะ

แอลว่ามีหกสิบอะ เนาะ

คุณแอร์และคุณแม่ตั๊กถือว่าเป็นนักช็อปตัวจริงค่ะซอสพริกนะคะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
เยี่ยมเลย

ถูกตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ

พัน บาท คุณแม่ตั๊กและน้องแอร์ข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ลูกค้าเงียบมาก

ครับ
ดูเอาเองดูเอาเอง

ระหว่างสร้อยกับพระเอาไหนก่อนดี

เลือกดูเอาสิไอ้น้อง

นะนี่สร้อยหนักเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหพระขนาดนี้มึงไม่ตื่นเต้นเหรอเนี่ย

ไส้เนี่ย ยี่สิบห้าบาท

สร้อยยี่สิบห้าบาทหนักยี่สิบห้าบาทเหรอ
ไม่ซื้อสร้อยมาห้าบาทซื้อสียี่สิบ

วัดไหน พระองค์นี้ไม่ธรรมดาวัด

เฮ้ย พระไม่ใช่รถเครื่อง
ก็ใช่ไงก็ถึงได้ไม่กินน้ำมันไง

เก่าจัดเลยอะ มัน ตกทอด มา แล้วใส่มา ใส่มาเป็นยังไงพุทธคุณเป็นไง
สุดยอดแล้วใครดูเป็นบ้างจะมาให้ดู
เอ้าแล้วพี่ได้มาพุทธคุณหลวงพ่อไม่บอกเหรอ
ไม่ได้บอก นี่เป็นของมรดกตกทอด
อ๋อเป็นของเก่า จากคุณพ่อ อ๋อ
เออคุณปู่ให้พ่อแล้วพ่อก็มาให้ฉัน

เฮ้ยพ่อตายแล้ว
พ่อตายแล้วหรือไม่ได้เตรียมมา ฮะ เออ นะ

เออดี ดีไม่อยากจะฟัง ก็ดี
ฉันอยากฟังนะใส่มาแล้วเป็นยังไง

มันต้องมีดิใส่มาใหญ่ขนาดนี้

ถ้าเป็นนุ้ยเนี่ยนุ้ยเล่นแล้วอะ

นี่ยิงไม่ออกฟันไม่เข้า เฮ้ย เอ้ายิงไม่ออกฟันไม่เข้าเวลายิง
ออกจากบ้าน ใช่เวลาฟันก็อย่าเข้าไปยุ่ง นี่ถาดเท่าไหร่อะ ไอเดียวถาดนี้อร่อยมากไส้เผือกด้วย

เกิน ไอ้ นี่ นะ เรื่อง พระถามนะ

ขอฟังสักนิดหนึ่ง เออ เหรอ

ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจขุน

ส่วนมากจะต่อยรายการศึกวันทรงชัย เป็นไง
ไม่มีอะไรให้ลูกให้พระติดตัวไป
มึงเชื่อไหมก่อนจะขึ้นชกให้เอาคึงหน้าผากสามหน
พอเป็นยกแรกลูกกูโดนศอก

ปะโท เอาของน้าดีกว่าตอน เออ

เขาบอกว่าถ้าจะไปจีบผู้หญิงเนี่ยนะ
รุ่นเนี้ยพูดแล้วผู้หญิงจะหลงรัก
จริงป่ะ แนวเมตตามหานิยม เออ
เมตตามหานิยม แต่ไม่ใช้ขึงหน้า เป็นไง

มึงก็ถามไปเรื่อยกูก็ไม่รู้จะตอบยังไง

แล้วพระขนาดนี้มึงจะอมไหวเหรอเนี่ย
เอ้านะ อย่าดูถูกนะ นี่ไม่ใช่พระจะมาไหว้เลย ไหว้เลย ฮะ ฮะ

เบื่ออะไรก็ ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลย อ้าว

เมื่อวานอะหนูจะไปซื้อขนมจีนน้ำยาป่า
แม่ค้าบอกว่าเหลือแต่น้ำยากะทิ
แล้วทีนี้หนูก็เดินไปร้านกาแฟต่อจะกินกาแฟเย็น เออ
แม่ค้าบอกว่าเหลือแต่กาแฟร้อน
คราวนี้หนูอะกะไปร้านอาหารตามสั่งได้กินแน่ๆเลย

แม่ครัวบอกไข่หมด
อะไรมันจะซวยขนาดนั้นวะพี่
โอ้โหพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกกันดิ

อย่างนี้เขาเรียกว่ามีเคราะห์

ง่ายมากไปไหว้หลวงพ่อทันควันไง
เฮ้ย เขามีแต่หลวงพ่อทันใจ
แต่อันนี้หลวงพ่อทันควันไปไหว้เลย
ขออะไรเนี่ยได้ไวทันควัน

อ๋อ ถ้าเห็นควันธูปนี่ยิ่งขลังมากใจหาย
เฮ้ย พี่ว่าหนูต้องไหว้ของดำ อะ

ของดำเหรอพี่แล้วหนู จะไปหาซื้อที่ไหนอะ เออนี่

เฮ้ย อะไร อะ ตอนแรก เบิร์ด ตักไปบู ฮะ

มีหลาย ตั๊ก เออเราอุตส่าห์นึกว่าจะเล่นไปตั๊กบริบูรณ์ซะอย่างนั้น โอริโอ

ถ้าของดำไม่ยาก พี่ขอแนะนำ

เฉาก๊วยดอนเมือง หนึ่ง กิโลกรัม
ราคาไม่แพงเหมาะสำหรับน้องมาก

ใช่เลยอันนี้ถูกกว่า

ตังค์ด้วยไม่มีด้วยเราอะ ก็อันเนี้ยถูก อันเนี้ยถูก อันนี้ถูก
ผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า ก็นี่ไง เอาที่ถูกที่สุดเออ อ้าว แล้วของดำสามแบบนี้แบบไหน ราคาถูกที่สุด ราคา ถูกที่สุดคำ
ไม่มีตังค์ก็ไม่มีด้วยเรา
คุณผู้ชมก็ลองตอบดู
แล้วช่วงหน้ามาลุ้นเฉลยกัน อยากเข้ามา

ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้น

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา